มาดีใจกับข่าวนี้ดีกว่านะคะ

อย่างที่เราเล่าไปเมื่อวานเขาไปผ่าตัด

ล่าสุดคุณผู้ชมผลออกมาผ่าตัดปลอดภัยแล้ว

คือดิฉันตื่นมาลุ้นดูข่าว
ตอนตีหนึ่งผู้จัดการเขาไลน์มาบอกคุณผู้ชม
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะล่าสุดตอนนี้ฟิล์มเนี่ยยังไม่ฟื้นนะคะ
ที่ฉันเช็คอยู่ฟิล์มบอกว่าถ้าฟื้นจะทักไลน์พี่แจ๊กกะลีนมา
ว่าการผ่าตัดลิ้นหัวใจลวกนี่แหละปลอดภัยแล้วค่ะ
ก็ได้วีดีโอคอร์กันนะคะกับคุณฟิล์มรัฐภูมินะคะ

เมื่อวานสีหน้าสีตาเขาสดใสนะกำลังใจเขาดีมาก
ก่อนมาเข้าโรงพยาบาลก็กราบเท้าคุณแม่นะคะ

แต่ที่ทำเอาฟิล์มเนี่ยเขาเรียกว่าฮาคาเตียงไปเลยค่ะ

ส่วนลาล่ากับลูลู

แล้วคือฟิล์มแบบกำลังแบบนั่งตั้งสมาธิ
กำลังสูดลมหายใจแบบว่าเออแบบว่าผ่อนคลายอารมณ์แล้วไปดูพอมาเอ้านึกว่าเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเขาเล่าขำๆนะคะเอาไปฟังเสียง
พี่ลาลาลูลูพี่อีขำอีกพี่นี่ยังไม่ได้ใส่หมวกยังไม่ได้ใส่
นี่จะเป็นผ่าแผลเล็กตรงใต้ราวนมทางด้านขวาครับ
แล้วก็เป็นการเทคนิคในการสอดกล้องเข้าไปรักษา

ฟิล์มจะรีบกลับออกมานะครับดูแลตัวเองให้แข็งแรง
แล้วก็รีบกลับไปทำงาน คลิปที่เห็นนี่คือก่อนผ่านะคะ ตอนนี้ยังไม่ฟื้น ใช่เดี๋ยวรอคุณฟิล์มฟื้นเขาบอกเขาจะทักไลน์หาพี่แจ๊ค พี่แจ๊คเตรียมหน้าสดรอ ใช่ใช่เพราะว่าเรา